กติกาง่ายในการเล่นแกงป่วนด้วนราคาคือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามา
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จากของที่มาให้เลือกสามอย่างโดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
แสนบาทแต่ถ้าลังเลเราก็มีการ์ดตัวช่วยให้ใช้ได้สองแบบ
แบบแรกคือเบกกี้พิธีกรของเราตัดตัวเลือกที่แพงกว่าออกให้
หรือแบบที่สองคือผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้ง
คุณผู้ชมก็ชวนคนข้างมาทายกันได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของใช้ที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
หมวกใบนี้ ใครใส่เข้าไปจะร้อง
ลิเกเลย จริงจันทา จันทา ลอยแจ่มฟ้าเด่น โบราณ ท่านกล่าวไว้ว่า โอ้ย พูดเป็นเล่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด จันทาลอยแจ่มฟ้า
กลับมาต่อเนื่องความหาไปกับการแข่งขันดวนราคา
เมื่อวันนี้คุณแพทย์คุณนับก็ตอบถูกไปแล้วสี่ข้อ

คุณแพทคุณนับจะผ่านคำถาม

เป๊กขอเฉลยที่ชิ้นแรกค่ะ

และ ราคาอยู่ที่
ถูก ถูก ถูก เก้า สามก็ได้เลขสามก็ได้สาม

ตอนนี้คุณสะสมมาแล้วนะคะ ค่ะ
ถ้าคุณหยุดคุณจะได้เงินกลับไป

ยังเหลือตัวช่วยอยู่คุณคะ

ถ้าคุณไม่หยุดเราจะได้ไปต่อค่ะ
ข้อต่อไปมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะเอามาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

บอกว่าสิ่งของที่ผมมานี่ถูกมากๆครับคุณเป๊กกี้

ต้องเคลี้ยงไปให้ก่อนเออพี่คะนี่มันอาหารหมา
ว้าย
จะบอกว่านี่คือผลิตภัณฑ์ครับสำหรับสุนัขนะฮะ

กระดูกผูกครับผมสำหรับน้องหมาน้องสุนัขครับผม
สำหรับแทะและขัดฟันน้องหมาครับ

ด้วยส่วนผสมนะฮะของรสนมครับผม
บอกเลยว่าลดอาการกลิ่นปากของน้องสุนัขด้วยครับผม

ไม่ใช่ ค่ะ
อันนี้กินไม่ได้แต่มีประโยชน์

อันนี้คือสลิกกี้ผงโรยตัวสุนัข กัน

ใช่เพื่อกำจัดเห็บหมัด

ใช้แล้วผมจะนุ่มหวีเรียบง่าย
แล้วใครนะเอาก้อนเนี้ยมาไว้กับ

โอ้ยเพชร

อ๋อเหรอคะ สรุปมาทีสิฮะว่ายังไงกันแน่

อะของสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ ครับผม
ขยันมาขยันไปขยันเถียงด้วยนะคะ

คุณคิดว่าชิ้นไหนราคาถูกสุด
อันเนี้ยถ้าเป็นกระดูกยางธรรมดา
แล้วทั่วทั่วทั่วไปอะก็อาจจะเป็นกระดูกยางอันนี้

สำหรับให้น้องหมานอกจากจะเล่นแล้วเนี่ยยังบำรุงฟัน

ส่วนอันนี้ โอ้โห
ใช้กำจัดเห็บกำจัดหมัดด้วยแล้วเป็นแบบรูปแบบผง
ก็ไม่น่าจะถูก อะ
ตอนนี้ใจคุณก็เลยไปอยู่ ที่ สบู่ไปอยู่ที่ สบู่

มักจะถูกกว่าอะไรที่มาในรูปแบบของเหลวเสมอ
คุณคะคำถามข้อที่หกนี้ค่ะ
มีมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

อย่างที่ บอกคือขนาดของมนุษย์เราเนี่ย ค่ะ
อะไรที่เป็นก้อนในรูป แบบก้อนเนี่ย ค่ะ
มักจะราคาถูก กว่า แบบเหลว แบบผงเสมอ ถูกกว่า เหลว
ก็เลยมั่นใจ ว่าจะต้อง เป็นสบู่ก้อนของสลิกกี้ ต้องเป็นอันนี้
จะยืนยันว่า สบู่ก้อนสลิกกี้ค่ะ ถูกที่สุด
เป๊กขอเฉลย อันแรกค่ะ ค่ะ

ราคา สี่สิบเก้า

เคี้ยวได้เสริมแคลเซียม ค่ะ

แป้งโรยตัวกันเห็บหมัด

คือก่อนเปิดได้ยินเสียงนะ

ห้าเฮ้ยเหมือนตาเห็น

อีกนิดค่ะ เอาล่ะ
และสบู่สำหรับน้องหมา

ต้องถูกกว่าสี่สิบเก้า ถูกถูก ถูก ถูกถูกถูกถูกถูกราคาอยู่ที่ สามสิบห้า พักความ

ขันในรายการก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้ ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่เฟ
ซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่แกงป่วนด้วนราคา